คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุอุกอาจสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในจังหวัดแพร่กลางดึกเลยนะครับ
เพราะว่ามีคนร้ายบุกบ้านหวังชิงทรัพย์นะครับ
ของอาสาวกับหลานสาวที่อาศัยอยู่ด้วยกัน
ปรากฏคนร้ายกำลังเหมือนเขย่ากระปุกออมสินเพื่อจะขโมยไป
อาสาวหรือว่าเจ้าของบ้านขึ้นมาเจอพอดี
ถูกคนร้ายแทงจนเสียชีวิต
ส่วนหลานสาวอายุสิบเก้าถูกแทงเจ็บสาหัสเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับ
ตำรวจสพเมืองแพร่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ
ว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตแล้วก็อีกคนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คนที่ถูกแทงเสียชีวิตเป็นเจ้าของบ้าน
บ้านเลขที่ สี่สิบแปด หมู่ เจ็ด ตำบลแม่หลาย อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่นะครับ
ส่วนคนที่บาดเจ็บสาหัสก็คือนางสาวกัญญาวีอิชิสกะ
หรือว่าน้องยูมิอายุแค่สิบเก้าปี
ถูกแทงราวนมข้างซ้ายแล้วก็ท้องด้านซ้าย
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนบนห้องนอนชั้นสองของบ้านพบรอยเลือดตามทางเลย
แล้วก็ไปพบกับศพของนางสาวชนชนกดวงใจ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นอาสาวของน้องยูมิ
ถูกมีดแทงตามลำตัวเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงคุณ
สภาพเศร้าสลดมากนะครับในที่เกิดเหตุตำรวจเนี่ย
พบมีดฮะมีดที่เป็นด้ามไม้พันด้วยสก๊อตเทปพันสายไฟ
พลาสติกสายยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรของคนร้ายตกอยู่นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะญาติของทั้งสองคนเนี่ย
บอกว่าน้องยูมิที่รอดชีวิตมาได้ตอนนั้นพยายามที่จะตะโกน
ร้องขอความช่วยเหลือจากญาติและชาวบ้านใกล้เคียง
ญาติกับชาวบ้านวิ่งมาหาที่บ้าน
ไม่พบคนร้ายแล้วนะฮะพบแต่น้องยูมิเนี่ย
อาบเลือดไปหมดเลยแล้วก็ไปเจอกับคนตาย
ซึ่งอยู่ด้านบนนะครับก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็มาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังนะฮะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
คนร้ายขึ้นไปบนบ้านกลางดึกนะ
พุ่งไปที่กระปุกออมสินเลยแล้วเขย่ากระปุกออมสิน
จากนั้นเอามืออุดปากน้องยูมิวัย๑๙
ทีนี้ครับอาของน้องยูมิก็คือคนตาย
นางสาวชนชนกได้ยินเสียงเขย่ากระปุกนะฮะ
ก็เลยนี่กระปุกนี้นะคุณก็เลยวิ่งขึ้นมาดู
จะถามว่าหลานทำไมไม่นอนเอ้ามาเจอกับคนร้าย
ที่กำลังอุดปากหลานอยู่พอดี
คนร้ายเอามีดแทงใส่เลยฮะเอามีดแทงใส่คุณอา
แล้วมีดแทงใส่หลานก็คือน้องยูมิจนคนหนึ่งตาย
คนหนึ่งเจ็บนะครับ ทีนี้ตำรวจเนี่ย
สงสัยผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นนายท็อป
หรือว่านายกริจทีเกลี้ยงดีอายุ ยี่สิบเก้า ปีคุณ
เป็นคนงานที่มาทำงานในหมู่บ้าน
ในชุมชนนี้ แล้วก็มันมีภาพ ค่ะ
จากกล้องวงจรปิดว่านายท็อปคนนี้
ไปขโมยรถของนายจ้าง
เป็นรถเก๋งขับหนีไป
นายจ้างอยู่ใกล้จากนั้นตำรวจได้เบาะแสล่าสุด
ว่ารถคันนี้คุณคือรถที่ถูกขโมยไป
กลายเป็นรถกระบะสีออกเลือดหมูแบบนี้
ถูกขโมยไปนะฮะหมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าสองห้าสามแพร่

ความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้นะฮะในช่วงสาย
ตำรวจชุดสืบสวนของแพร่แล้วก็ตำรวจสพเด่นชัยเนี่ย
เร่งไล่ล่าตัวนายท็อปจนไปพบรถกระบะอิซูซูสีแดง
อยู่ในสวนมะขามของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลปงป่าหวาย
อำเภอเด่นชัยนะครับส่วนตัวนายท็อปเนี่ย
เจ้าหน้าที่เข้าไปในป่าได้อย่างฉิวเฉียดเลย
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจรถแล้วก็ยึดรถคันนี้ไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดติดตามก็พยายามที่จะเร่งตามหาตัวนายท็อปนะครับ

มีข้อมูลจากการสอบถามคนในพื้นที่ที่ตำบลแม่หลายที่นายท็อปหลบหนีมานะฮะ

น่าจะมาจากความแค้นที่นายท็อปถูกญาติของผู้ตายดูถูก
ก็เลยประกาศขู่อาฆาตจะฆ่าล้างโคตรนะฮะ
ทีนี้มาดูเมียของในท็อปหน่อยละกันค่ะ

แล้วแต่เพิ่งมีปัญหากันเมื่อต้นเดือนพฤษภา
เพราะว่าท็อปทำร้ายแล้วก็มีเรื่องยาเสพติดด้วย

คือท็อปอารวาสกับเมียก่อนนะนะใช่ค่ะ
แล้วมารู้อีกทีนึงตอนน้องยูมี่คนเจ็บโทรมาบอก
พอตอนหกโมงเช้าวันนี้เนี่ยนะท็อปติดต่อกลับมา

เมียยังเกลี้ยกล่อมอยู่เลยให้มอบตัวเถอะ
แล้วเมียบอกว่าอยากให้ตำรวจตามจับตัวท็อปให้ได้

นี่แหละค่ะที่เมียของท็อปไปให้การกับตำรวจ
แต่ทางพี่สาวของน้องยูมิบอกว่าอาการของน้องตอนนี้

ใต้ราวนมซ้ายกับสี่ข้างเนี่ยนะครับ

ตัวน้องยูมิที่บาดเจ็บนะให้การว่า

ใส่กางเกงเหมือนทหารรายพราง

ตามในรูปเมื่อกี้ภาพนิ่งของนายท็อปนะครับ